สำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นประเด็นแรกวันนี้นะคะ

คุณตาวัยแปดสิบสี่ปีได้ขี่รถจักรยานยนต์
แต่ปรากฏว่าเปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วรถก็เลยเสียหลักล้ม
จากนั้นนะคะยังถูกรถตู้มาชนซ้ำจนเสียชีวิตนะคะ
ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้จากรายงานเลยค่ะ
ตำรวจสภศรีนครินทร์เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายเพชรเกษมช่วงพัทลุงตรัง
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
ทำให้นายชุมสุขคุ้มอายุ แปดสิบสี่ ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
รถล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน
ห่างออกไปพบรถตู้สีเทาจอดอยู่ข้างทาง

ก่อนเกิดเหตุรถตู้ขับอยู่เลนขวา
ส่วนรถของผู้เสียชีวิตขี่อยู่เลนซ้าย
รถตู้พยายามเหยียบเบรกเป็นระยะทางยาวกว่า
สิบ เมตร ก่อนจะชนนายชุมเสียชีวิต
ที่จังหวัดกาลสินเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนประสานงากัน
บนถนนสายกาลสินอำเภอกรรมราศัย
ที่ทางเข้าบ้านดงพยอม
ในเขตเทศบาลตะบนห้วยโพอำเภอเมืองกรสิน

ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งได้รับบาดเจ็บ
รถทั้งสองคันด้านหน้าพังยับเยิน
หลบรถที่รอเพื่อเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านดงพยอม
แล้วเสียหลักข้ามเลนไปชนประสานงากับรถเก๋ง

ตรวจสอบที่เกิดเหตุและลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนจะนัดคู่กรณีมาให้ปากคำในภายหลัง
ที่จังหวัดสมุทรสาครเกิดเหตุรถบรรทุกพ่วง
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ในพื้นที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ทำให้รถบรรทุกทับนายชาวลิตจารุสิริวรรณกุล
อายุห้าสิบแปดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
และหัวหน้าวินศรีเมืองเสียชีวิต
สภาพศพศีรษะพาดอยู่กับขอบปูนเกาะกลางถนน
โดยมีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่

ขณะที่ขับรถมุ่งหน้าขึ้นสะพานเกือกม้า

พอมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
พยายามเร่งเครื่องแซงรถกระบะอีกคันที่ขับอยู่ด้านซ้าย
แต่ไม่พ้นจึงเสียหลักมาชนท้ายรถกระบะ
จากนั้นคนขับกระเด็นมาตกด้านหน้ารถบรรทุก

เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถบรรทุก
บนถนนชายางกูลช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบเก้า
ในพื้นที่บ้านหนองแต้ตำบลขี้เหล็ก

ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
คือนางสาวสมพรวงคำอายุ สี่สิบเก้า ปี

ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกขนน้ำยาฟอกไต

ไปส่งที่โรงพยาบาลในพื้นที่ภาคอีสาน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจอดรถข้างทาง

ขี่ตีคู่มากับรถจักรยานยนต์อีกคัน
ก่อนจะพุ่งชนท้ายรถบรรทุกจนเสียชีวิต